โอ้โหจะเที่ยงคืนแล้วอะแล้วมันถมึนถมึนมาอยู่ตรงถนนน่ะ

แล้วเดี๋ยวดูนะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไล่มันอะไล่มัน
ได้ยินเสียงไล่คนภาคอื่นสะดุ้งเหมือนกันนะคะ

มืดมากครับก่อนหน้านี้ เออรถเด้อข้างหลังรถ รถเด้อ นครสาเกต คุ้ยล้วนๆบ่มีงัวผส

โอ้ย สะดุ้งฮะ ควายเอ้ย สะดุ้งไหม เออ
คือจะต้อนไปตรงป่าก็ไม่ไป
ดันข้ามถนนไปอยู่ฝั่งตึกอีก
ใช่แล้วพอเขาบอกว่าควายล้วนไม่มีวัวผสม

มันก็จะเสียงสั้นหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่กู้ภัยนครสาเกตนะเขาถ่ายคลิปเอาไว้
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมากู้ภัยกู้ภัยมาดูหน่อยสิ
ฝูงควายมาเดินอยู่บนถนนอยู่ใกล้กับสี่แยกกรกตที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
แล้วมันเกือบจะเที่ยงคืนแล้วตัวมันก็ดำ
ดำอ้าวแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มันก็มืดด้วย

กู้ภัยก็บอกอ้าวงั้นฉันก็เป็นทุกอย่างให้เธอได้
คือทำทุกหน้าที่ได้ ไปต้อนควายก็ต้อนได้นะฮะ ถูกต้อง
แล้วเนี่ยนับดูคุณผู้ชมชาวบ้านเขาแจ้งมามีทั้งหมดเจ็ดตัว
แต่ในคลิปนี้เหมือนกับเราเห็นห้าใช่ไหม

เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมถนนตรงนั้นน่ะ
มันเป็นถนนแบบสี่เลนแล้วไม่ได้มีเกาะกลาง
ตอนแรกกู้ภัยเข้ามาพร้อมกับรถ
รถกู้ชีพกู้ภัยแล้วเปิดไซเรนด้วยไง

กู้ภัยเขาเห็นแบบนั้นก็เอ้ยสงสัยต้องปิดไซเลนก่อนละ
เพื่อไม่ให้ควายมันตกใจก็ปิด

มันก็เดินข้ามถนนแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย
กลับเข้าคอกอยู่ในหมู่บ้านโชคสำรวยนะคะ
ภารกิจนี้เนี่ยกู้ภัยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะ
เป็นชั่วโมงคุณและอย่างควายมันหลุดออกจากคอกนะคุณ

เท่ากับการต้อนกลับต้อนเป็นกิโลเหมือนกัน

ต้องเปิดราวไม้ไผ่เปิดอะไรให้

เนี่ยฮะกู้ภัยก็คงต้องบอกเจ้าของคอกเนี่ยนะบอกว่าต้องมาปิดกั้นอะไรให้เรียบร้อย
หรือว่าควายมันชนมันเลยทำให้ไม้ไผ่มันหล่น
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวซ่อมแซมตรงไม้ไผ่ตรงนี้
จะได้กันไม่ให้มันออกมาเดินเพ่นพ่านห่วงไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวมันจะโดนรถชนเจ็บหรือว่าพอชนแล้วรถอื่นจะเกิดอุบัติเหตุ
เอานะคะ ใช่คุณผู้ชมฮะ